มาดูคลิปดังในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ

ระหว่างชาวจีนกับชาวไทย

เฮ้ยระวังระวังมันเอาหมวกกันน็อกไป
เฮ้ย มันไม่ใช่หรอกปะวะ เฮ้ย อยากยาม

สู้

คนที่โพสต์คือเจ้าของบ้านที่เป็นคู่กรณีเป็นชาวไทยนะ

เขาเป็นชาวจีนหมายถึงคู่กรณีอีกหนึ่งคนเนี่ยนะ
ตัวใหญ่มากพกปืนสั้น
เป็นชาวหูเป่ยวันไม่ทำงานมีอาชีพอะไรก็ไม่รู้
ต่อวีซ่าทุกสองเดือนเวลาไม่พอใจบ้านไหนค่ะ
ถือปืนออกไปเลยปืนสั้นของเขาเนี่ยมาแกว่งหน้าบ้าน
อารวาสบ้านฝั่งตรงข้ามบ้านข้างคนที่อยู่ร่วมหมู่บ้านกัน
เขากลัวกันหมดแล้วเขาบอกว่าผู้ชายชาวจีนคนนี้นะ
เขาบอกอีกบอกว่าไปแจ้งความเลยสอนอตำรวจไทยเขาเคลียร์ได้
หลังเกิดเรื่องค่ะคนที่เป็นคู่กรณีกลับเข้าบ้าน
ตอนแจ้งความเสร็จเรียบร้อยนะ ชายชาวจีนคนนี้เดินออกมาค่ะ
มาหัวเราะแล้วก็ยักไหล่ใส่น้องสาวด้วย
ลักษณะคือผมไม่กลัวผมเคลียร์ได้ประมาณนี้
นอกจากนี้เนี่ยนะคะนอกจากมีคนเลือดตกยางออกแล้ว
คลิปนี้รถที่จอดคันนี้สีขาวคันนี้
สิ่งของใส่รถเดี๋ยวฟังเสียงคู่กรณีหน่อยค่ะ
นี่นะคะข้างบ้านค่ะ

พี่พี่เข้าไปก่อนพี่ปิดเลยพี่
นี่นะคะเริ่มก่อน แล้วรถเรายังไม่ทำอะไรเขาเลย ดู วิ่งเข้ามาในบ้าน
ดูลอง

วันนี้เราเปิดประเด็นในช่วงข่าวเช้าหัวเขียวกันก่อนเนาะ
แล้วเดี๋ยวทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป
อะไรที่ไหนอย่างไรเป็นอย่างไร
ตอนนี้ข้อมูลความคืบหน้าการดำเนินคดีเป็นอย่างไร

เห็นบอกว่าเกิดขึ้นแถวพระรามสองนะคะ

แต่คนที่ถูกทำร้ายร่างกายเขาบอกไม่ได้ล้ำเส้น

เพื่อนบ้านกันถ้อยทีถ้อยใสกันนะคะ